คุณผู้ชมฮะไปดูความร่ำรวยของพวกที่หลอกลวงเรากันหน่อยสิฮะ
แก๊งคอร์เซ็นต้งเซ็นเตอร์อะไรต่างหลอกลวงให้เราไปลงทุน
แต่เขาเนี่ยโอ้โหรวยมหาศาลตำรวจเปิดปฏิบัติการแบบนี้
ปฏิบัติการรอบสองนะคุณ Trust No One ล่าข้ามโลกราชาคริปโต อี พี สอง
เพื่อหาพยานหลักฐานเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาชาวจีน
ที่ตำรวจไซเบอร์จับกลุ่มไปก่อนหน้านั้นแล้ว
หลอกลวงให้คนร่วมลงทุนอะไรต่างจำได้ไหมครั้งก่อน
โอ้โหไปจับกลุ่มบ้านหลังใหญ่แปดสิบล้าน
คราวนี้ไปคอนโดคุณไปคอนโดย่านศรีลมสาธรณ์
รวมถึงตรวจค้นสิบจุดไม่ว่าจะเป็นแถวกรุงเทพ
กรีธาเจ็ดจุดย่านศรีลมสาธรณ์
อย่างที่บอกคอนโดหรูแต่งเต็ม
คุณเมื่อกี้เห็นวิวแบบเป็นวิวเมืองนะ
ชั้น สามสิบเจ็ด วิวเมืองห้องเบอเริ่มเทิมถ้ำ
ความร่ำรวยของคนพวกนี้ที่หลอกลวงพวกเรา

คุณผู้ชมและห้องนี้ตั้งอยู่ที่ศรีลมสาธรณ์

ที่ดินตรงนั้นก็แพง

ดิฉันยังคิดว่าหลัก ห้าสิบหกสิบ ล้าน ว่าเยอะแล้ว นะ โอ้ โห

เจ้าหน้าที่นะไอ้ที่เราถ่ายไว้แบบนี้
เพราะให้เห็นเลยว่าวิวมันสวยขนาดไหน

มูลค่าความเสียหาย หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านหยวนหรือมากกว่า เก้าร้อย ล้านบาทนะครับ
ข้อมูลจากการสืบสวนเพราะว่าก่อนหน้านั้น
นายอาบินเย่เป็นสามีของนางเคอยี่เย่
หรือว่าคียี่เย่อายุ ยี่สิบห้า ปี
ซึ่งตำรวจไซเบอร์บ้านเราจับกลุ่มได้ก่อนหน้านั้นจำได้ไหม

ส่วนการตรวจค้นจุดอื่นทั้งสิบจุด
ก็พบว่าเป็นบ้านหรูหลังละ หกสิบถึงแปดสิบ ล้านบาททั้งนั้นเลย
แล้วก็ถูกซื้อในนามนิติบุคคลของกลุ่มทุนชาวจีน

สำหรับปฏิบัติการครั้งนี้ขยายผลจากปฏิบัติการ
เคยเข้าตรวจค้น หก จุดย่านศรีนครินทร์
แล้วก็จับกลุ่มสองผู้ต้องหาชาวจีนที่ผมบอกให้ฟังไปแล้วนะครับ
ข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชนแล้วก็ร่วมกันฟอกเงิน
เพราะผู้เสียหายทั้งในกรุงเทพและจังหวัดประจวบคิริขัน
ถูกผู้ต้องหากลุ่มนี้ใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียมาตีสนิท
หลอกลวงเหยื่อให้ลงทุนในแพลตฟอร์มปลอม

มูลค่าความเสียหายคนไทยที่โดนหลอกไป สามสิบห้า ล้านบาท
ช่วงบ่ายโมงตรงตำรวจไซเบอร์จะแถลงสรุปคดีใหญ่

หรูหราลังการใหญ่โตหลอกลวงเงินพวกเราไป